คุณผู้ชมคะเรารู้แล้วแต่ละพื้นที่มีบรรยากาศที่น่าสนใจยังไงบ้าง
แต่ต้องบอกเลยว่าหลายคนไปท่องเที่ยวทิ้งบ้านเอาไว้
เป็นห่วงไหม เป็นห่วงบ้านก็เลยฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ฝากบ้านไว้กับตำรวจกันเยอะเลย
ทำลายสถิติในรอบ สิบห้า ปีปีนี้กว่า ห้าพัน หลังนะคุณรัชพร
ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพต่างจังหวัดที่มาเที่ยวกรุงเทพ
ก็ฝากบ้านได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน นะคะ มาดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ๋อฝากได้เหมือนกัน อ๋อดีจังเลย
ในเรื่องนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเรียบร้อยของบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ภาพที่เห็นก็คือไปที่หมู่บ้านอมรินนิเวศหนึ่ง
เป็นพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบานบางเขน
บ้านหลังนี้ร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะ
ตรวจสอบเพราะว่าบ้านหลังนี้ยังเรียบร้อยดี
เจ้าของจะกลับวันนี้แล้วจะกลับวันที่สิบห้าเมษายนนี้นะคะ
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ก็เลยบอกว่าปีนี้ประชาชนเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเยอะจริงๆ

เป็นสถิติสูงที่สุดในรอบ สิบห้า ปี
มากกว่าปีที่ผ่านมากว่า แปดร้อย หลังนะคะ
ซึ่งแม้จะมีประชาชนเข้าร่วมโครงการเพิ่มมากขึ้น
ตำรวจก็ยังดูแลบ้านเรือนของประชาชนทุกหลัง
ให้เกิดความปลอดภัยอย่างทั่วถึงแน่นอน
จนถึงตอนนี้ไม่มีหลังไหนพบสิ่งผิดปกติเลย
นอกจากนี้อย่างที่บอกว่าเขาใช้ไลน์เนี่ยค่ะ

ใช้ไลน์ติดต่อสื่อสารกับเจ้าของบ้านอย่างต่อเนื่องค่ะ

พูดถึงโครงการนี้นะคะ ก็ก็ยืนยันนะครับว่าโครงการนี้แม้จะมี
พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าร่วมโครงการเพิ่มมากขึ้นในทุกเทศกาลและก็ในทุกปีและคาดว่าในอนาคตนั้นจะมีเป็นจำนวนมากขึ้นแต่ว่าท่านผู้จัดการ
รวมถึงผู้บัญชาการภาคต่างๆเนี่ยนครบาลด้วยเราก็บริหารจัดการนะครับเรายังมีกำลังเหลือเพียงพอนะครับในการที่จะดูแลโครงการนี้แล้วก็เรายังมีอาสาสมัครนะครับปีนี้ก็ได้กำลังฝ่ายทหารเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลด้วยนะครับ
ก็เป็นมาตรการที่ที่เราเราเพิ่มความเข้มในการเฝ้าระวังเพราะฉะนั้น
ยังยังขอเชิญชวนต่อนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนในขณะนี้ที่ดูข่าวอยู่อาจจะ
ดินทางนะครับท่านยังคงสามารถเข้าร่วมโครงการฝากบ้านกับตำรวจได้

หลังเทศกาลสงกรานต์เราก็ยินดีที่จะรับฝากบ้านต่อไปครับ อ๋อ หลังเทศกาลก็ฝากบ้านได้ บางคนเทศกาลเนี่ยไม่อยากไปเที่ยวคนเยอะ
รอให้คนไปเที่ยวกันให้หมดก่อนเราไปเที่ยวทีหลังหลังสงกราน
ก็ฝากบ้านไว้กับตำรวจได้นะคุณ ดีจัง
สำหรับโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจในพื้นที่กรุงเทพหานครนะคะ
มีทั้งหมด สองพันสี่ หลังเพิ่มขึ้นจากเดิม ห้าร้อยเจ็ด หลัง
พื้นที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยมีสถิติรับฝากบ้านไว้กับตำรวจมากที่สุด หนึ่งร้อยสิบสี่ หลังค่ะ
ในส่วนของภูมิภาคอย่างที่บอกว่าต่างจังหวัดก็ฝากบ้านได้นะคะ
ก็อยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของตำรวจภูทรภาค หนึ่งถึงเก้า
และศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดกว่า สามพัน หลัง เพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลัง
พื้นที่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีคนฝากบ้านไว้กับตำรวจมากที่สุดค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หลังค่ะ